พายุโนรูเข้าไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วผ่านทางอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
จากตอนแรกที่เรารับรู้กันว่าเช้ามืดพรุ่งนี้ถึงจะเข้าย่นมาเป็นสี่ทุ่ม
สุดท้ายหนึ่งทุ่มตรงเข้าแล้วเข้าก่อนเวลาด้วยนะครับ
พาคุณผู้ชมย้อนไปดูสถานการณ์กันหน่อยเพราะว่าตอนนี้เชื่อเลยว่าชาวบ้านที่อุบลเนี่ยนอนไม่หลับแน่นอน

ใช่ค่ะเนี่ยฟ้าครึ้มมืดอย่างนี้ตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้านะคะ
อันนี้คือช่วงเย็นนะคะเป็นจังหวะก่อนที่พายุโนรูจะเคลื่อนขึ้นสู่ฝั่งไทย
หลายพื้นที่ในอุบลราชธานีเนี่ยฝนตกหนักลมกระโชกแรงต้นไม้ใหญ่หักโค่นหลายต้นนะคะ
บางต้นพาดเสาไฟ สายไฟเสาไฟถูกดึงหักล้มระเนระนาดขวางถนนหมดเลยนะคะ
ไฟนี่ดับเป็นวงกว้างดูค่ะต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้อะเจ้าหน้าที่ต้องเอาเลื่อยมาตัดเพื่อเคลียร์พื้นที่อย่างเร่งด่วนนะคะ
เพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ยถูกตัดไฟเพราะมันพาดทับเสาไฟฟ้าก็มี
เขตเทศบาลนครอุบลราชธานีก็เดือดร้อนค่ะต้องต่อสายไฟใหม่ปล่อยกระแสให้ชาวบ้านเนี่ยได้ใช้ไฟได้เร็วที่สุด
เท่านั้นยังไม่พอ ต้นตีนเป็ดกับต้นตะแบกในศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดอุบลราชธานี
ต้นตะแบกเอยต้นตีนเป็ดเอยเนี่ยล้มฟาดลงมาแบบนี้สายฟงสายไฟคืออันตรายจริงๆแล้วฝนก็ตกไม่หยุด
วารินชำราบค่ะต้นไม้ล้มทับเต็นท์ผู้อพยพ
เรารายงานกันไปตั้งแต่ช่วงหนึ่งทุ่มแล้วอะค่ะ
ล้มทับเต็นต์อพยพหนีภัยน้ำท่วมของชาวชุมชนท่าข้องเหล็ก
เทศบาลตำบลคำน้ำแซ่บนะคะ
ชาวบ้านที่อบพยพหนีจากบ้านตัวเองมาอยู่ที่เต็นต์
ตอนนี้เลยต้องไปอยู่ในสนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านท่าคล่องเหล็กนะคะ
แล้วก็อยู่ในหอประชุมของโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยด้วย

มันทำให้เหล็กคานเต็นต์หล่นลงมาทับมือชาวบ้านที่กำลังนอนพักผ่อนอยู่ด้วย

เกือบขิดอะต้นไม้เกือบจะหล่นทับ

การเดินทางผ่านถนนวารินกันทรลักษณ์เนี่ยลำบากเลย
น้ำท่วมสูง สี่สิบ เซนติเมตรแล้ว
รถเล็กวิ่งไม่ได้แล้วนะคะ ครับ
นอกจากนี้ค่ะช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะคุณบินบรรลือฤทธิ์เจ้าหน้าที่
มูลนิธิร่วมกับตันยูก็ลงพื้นที่ไปที่ชุมชนหลังวัดโรมัน
ตัวเมืองอุบลราชธานีที่อยู่ติดแม่น้ำมูลนะคะ
ตรงนี้เนี่ยท่วมนำหน้ามานานแล้ว
ท่วมมาหนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะก่อนที่โนรูจะเข้า
เพราะว่าฝนมันตกหนักมาตลอดเวลา

มูลก็ล้นตลิ่งแล้วมีการสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมอีก
ก็กระทบกับการระบายน้ำจากตัวเมืองลงสู่แม่น้ำมูลนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยคุณบินแล้วก็เจ้าหน้าที่
ร่วมกระตันยูก็มอบของใช้ที่จำเป็น
เงินจำนวนนึงให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนจากน้ำท่วม
เขาบอกบางจุดสูงสามเมตรอะค่ะ
คือมิดมิดศีรษะเลยก็ต้องใช้เรือเท่านั้นที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้นะคะ

มีคนชะลาป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านด้วย
ตอนนี้กังวลที่สุดคือน้ำท่วมสูงขึ้นเรื่อย

คิดยังไงตอนรู้ว่าโนรูจะเข้าประเทศไทยจะมาอุบล หนักใจไหมอะ คิดโอ้หนักมากเลยไม่เคยเจอลูกไม่เคยเจอ เจอมันจะแรงเปิดหลังคาไหมลูกมันจะเปิดหลังคาไหม เออกลัวหลังคาเปิดอย่างนี้นะ แม่กังวลว่าหลังคาจะเปิดอะ อืม กลัวลมแรงใช่ไหมครับตอนนี้ อืม อืม

เห็นภาพข่าวสถานการณ์พายุในเวียดนาม

ราชธานีและอีกหลายจังหวัด
ที่จะได้รับผลกระทบจากพายุโนรูไม่ได้จริง ๆ ถ้าสถานการณ์รุน
แรงขึ้น เจ้าหน้าที่จากมูลนิธิร่วมกตัญญูจะมาเสริมทีมและช่วยเหลือ
ผู้ประสบภัยทันทีค่ะ ครับ